ข่าวต่อไปนี้จะพาไปดูเด็กวัยอนุบาลเขาไปฟ้องครู
อยากให้ครูช่วยหาแมสหน่อยไม่รู้มันหายไปไหนค่ะ
สุดท้ายครูหาให้ยังไงอะไปดูค่ะ
นะคะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ อ้าวหนูเอาไปไว้ แมสหาย

ไปไว้ในกระเป๋าหรือเปล่า แมสอะนะแมสหนูนะสีอะไรคะ สีชมพู อ้าวแล้วเมื่อกี้ดื่มนมหนูไปวางไว้ไหนลูก สีชมพู
ฮะ อ้าว หนูเอามา

เป็นกระจก เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวครูพาไปดูที่
ดูสิ ไปดูในกระเป๋าไหมไปดูไหม
ลองลองไปดูกระจกก่อนลองไปดูกระจกก่อน ดูที่กระจกสิแมสอยู่ไหนนะ แมสอยู่ไหนนะ อะดูกระจกสิ แมสอยู่ไหนคะ แมสอยู่ไหน
ลูก หายไหมแมสหายเปล่า ไม่หายเนาะ อ้าวหนูน้อยคลานออกมาเลยนะคะ คุณ
ครูนิ่งมาก คุณครูจะเอาฮาแหละนะ ไม่ได้บอกโดยตรง

แล้วนะน้ำตาเริ่มคลอแล้วนะ เดี๋ยว

ครูก็เคยเป็นเหมือนกันแว่นตาหาตั้ง
สุดท้ายก็คาดอยู่ที่ศีรษะก็เคยเป็นนะคะ
น้องเลยฮะเราสองคนก็เป็น แมทอยู่ไหน
ที่แขน เอามาฝากกันนะฮะ